มีอีกไหนก็ดราม่าสาดกันมาตั้งแต่ข่าวแรกแล้ว
ต่อเนื่องกันเลยค่ะคุณผู้ชมความดราม่ามหาดราม่า
เรื่องนี้ยาวนิดหนึ่งคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีกระทู้ดราม่าในเว็บบอร์ด
เว็บหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปพิมพ์อักษรย่อและให้เดากันไปต่าง
นานาบอกว่าดาราคนนึงเนี่ยเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
เขาไปเมาแล้วขับทำคนคนหนึ่งเสียชีวิต
ณตอนนี้ปัจจุบันนี้ดาราคนนี้กลายมาเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยี่ห้อหนึ่ง

อ่านไปอ่านมาเดาไม่ยากค่ะรู้เลยว่าดาราคนนี้เป็นใครนะคะ
เขาบอกเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญสะเทือนใจที่เกิดขึ้นจากดารานุ่มอนาคตไกล
ทำไมไม่ทำตัวให้ดีขึ้นครอบครัวคนอื่นต้องสูญเสียคุณพ่อ
อันนี้ก็โพสต์โดยสมาชิกรายหนึ่งนะคะเขาบอกว่า
เรื่องราวของนักแสดงหนุ่มคนนึงที่เคยก่อคดีขับรถฝ่าไฟแดง
บริเวณแยกตึกชัยแล้วรถเขาเนี่ยณคืนนั้นนะฮะ
พุ่งชนแท็กซี่ที่มีผู้โดยสารนั่งมาด้วยซึ่งจอดติดไฟแดงอยู่
แท็กซี่ไม่รู้อีโน่อีเหน่เลยจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต
วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนปี สี่ห้า นะคะ
หนึ่งในนั้นคือพ่อของเจ้าของกระทู้แต่หลังจากเกิดเหตุค่ะ
มีความดราม่าบังเกิดโอละวันพลตูกันขึ้นมา
เจ้าของกระทู้บอกว่า คนที่ไปโพสต์เนี่ยเขาบอกว่า
เขาไม่ใช่เป็นลูกจริงมีคนกล่าวอ้างเขาแบบนั้น
ปีผ่านมา สิบสี่ ปีผ่านไปไม่เคยเห็นนักแสดงหนุ่มคนดังกล่าวออกมา

ซึ่งหลายคนก็เดาและรู้เลยว่าเป็นใครก็คือคุณโดมปกรณ์ลำนั่นเอง
เชื่อว่าหลายคนจำได้คดีนี้ก็เป็นข่าวหน้าหนึ่ง
ใช่สิบกว่าปีก่อน แล้วก็มาช่วงนี้เขาเป็น
ก่อนหน้านี้เคยโดนคดี เมาลากเพื่อนกันไปใช่ไหมล่ะ
แอลกอฮอล์นะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ก็มาเป็นพรีเซนเตอร์
เครื่องดื่มแอลกอฮอลยี่ห้อหนึ่งเพื่อเพื่อนเต็มที่เสมอ

แต่อย่างล่าสุดค่ะเหมือนคดีจะพลิกนะคะ

แล้วก็ได้รับการขอร้องจากลูกสาวผู้เสียชีวิตบอกว่า
เธอไม่ได้เป็นคนโพสต์แล้วก็ยังจวกคนที่โพสต์เรื่องนี้ขึ้นด้วย
บอกว่าโหดร้ายมากเรื่องมันเก่าไปแล้วจะขุดมันขึ้นมาอีกทำไม
เพราะทำให้เธอกลับต้องไปนึกถึงวันที่เธอต้องสูญเสียในวันนั้นอีกครั้ง
ทำให้เธอต้องนึกถึงคุณพ่ออีกครั้งนั่นเองค่ะ
โกรธนักแสดงหนุ่มคุณโดมปกรณ์ลำโกรธมากเลย
ที่ทำให้เธอต้องสูญเสียพ่อไปตอนที่เธออายุ สิบสี่ ปีณตอนปี สองพันห้าร้อย
แต่ว่าณตอนนั้นพอเห็นแววตาที่แสดงความเสียใจ
รวมไปถึงที่คุณโดมมาขอขมาพ่อของเธอด้วยการบวชให้เธอก็เลยให้อภัยค่ะ
นำซ้ำค่ะคุณโดมและแม่ยังแสดงความรับผิดชอบเต็มที่
ให้เงินชดเชยกับครอบครัวเธอเองยอมรับนะคะว่า
ถึงเงินที่ให้มามันแทนชีวิตพ่อของเธอไม่ได้
แต่ตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาโดมและแม่ไม่เคยหายไปไหนค่ะ
ยังติดต่อดูแลช่วยเหลือครอบครัวเธอมาตลอดอย่างที่รูปที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่
เป็นรูปของวันแต่งงานของลูกสาวผู้เสียชีวิตนะฮะเธอบอกว่าเธอแต่งงานเนี่ย
คุณแม่คุณโดมมาร่วมแสดงความยินดีด้วยแต่คุณโดมเองเนี่ยติดงานคอนเสิร์ต
มาไม่ได้ก็โทรมาแสดงความยินดีด้วยนั่นเองค่ะ เท่านั้นนะคะยังไม่พอค่ะเธอเองบอกว่าเธอต้องการ
จะลงทุนที่ต่างประเทศไปเปิดร้านอาหาร ทางแม่คุณโดมเนี่ยก็ให้เงินก้อนหนึ่งมาช่วยเหลือเพื่อ
ให้บ้านของเธอมีเงินไปทำธุรกิจต่อเนื่องนั่นเองนะส่วนประเด็นเรื่องที่โดมเนี่ย มีการโพสต์รูป
ลูกสาวผู้เสียชีวิตยอมรับว่าเห็นแล้วมันก็ไม่ชอบใจ

ขอโดมอย่างเดียวเลยนะอย่าเมาแล้วขับอีก
ก่อนจะฝากถึงทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนนะคะบอกว่า
ต่อให้คุณไม่เมาแต่ถ้าพวกคุณขับรถไม่ดี
ก็มีสิทธิ์เป็นฆาตกรที่ทำลายครอบครัวของผู้บริสุทธิ์คนอื่นได้

เวลามีเรื่องราวในโลกโซเทียลก็ต้องพิจารณาพินิจพิเคราะห์กันหน่อย

เพราะว่าเรื่องราวมีสองมุมเหรียญมีสองด้านเสมอนะคะ

มีคนไปโพสต์อ้างว่าเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเสียชีวิตจากกรณีคุณโดม
แต่จริงแล้วลูกสาวก็บอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่เขา ไม่ใช่เขามีคนไปแอบอ้าง
จริงแล้วคุณโดมดูแลครอบครัวมาโดยดีมาตลอดเลยหลังจากเกิดเหตุนะคะ

ขับรถบนท้องถนนเนี่ยมีวินัยแล้วก็มีน้ำใจกันด้วย
จะได้ไม่เกิดปัญหาจะได้ไม่ไปต่อยกันกลาง